ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
หลวงราชการที่เก้านั้นได้มีพระราชดำริในโครงการ
พัฒนาแหล่งน้ำขึ้นมามากมายทั่วทั้งประเทศนะครับ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ
นั่นก็คือจังหวัดปราจีนบุรีครับ
พาไปที่นี่ไปทำไมนะครับไปดูนี่เลยครับ
อ่างเก็บน้ำโครงการห้วยสมงในจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งอ่างเก็บน้ำนี้นะครับก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
ให้กับประชาชนที่ประสบเหตุอุทธกภัยน้ำท่วม
และได้ประโยชน์แก่ชาวปราจีนบุรีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว

เขื่อนห้วยสมงอันกว้างใหญ่ไพศาลในเขตตำบลแก่งดินสออำเภอนาดี
และในเขตตำบลเมืองเก่าตำบลบ่อทอง
และตำบลบ้านนาของอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจินบุรี
เป็นหนึ่งในอ่างเก็บน้ำตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศปภิษที่ได้พระราชทานไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ด้วยพระปีชาสามารถและสายพระเนธอันยาวไกล
ที่ทรงเล็งเห็นว่าพื้นที่ห้วยสมงแห่งนี้
เป็นพื้นที่เหมาะสมแก่การสร้างอ่างกักเก็บน้ำ

และแหล่งน้ำเพิ่มพื้นที่ชนรับประทานในฤดูฝน
รวมทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากอุทธกภัย
ในเขตพื้นที่รุ่มน้ำปราจินบุรี

ตลอดจนเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค

นายสุริยะอมรโรธวรวุฒิ
ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจินบุรีบอกว่า

และดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสมอง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนแล้วเสร็จในปี สองพัน

ตามแนวพระราชดำริอย่างมาก
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย ตอนนั้นเขื่อนยังไม่เสร็จ

เรากักเก็บน้ำได้ถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ

ผลที่เกิดขึ้นนะครับก็กราบเรียนว่า
ประการที่หนึ่ง น้ำไม่ท่วมที่กบิน
ในตลอดริมแม่น้ำปราจีนบุรีไม่มีการท่วม

ปล่อยน้ำวันละล้านสอง สองล้าน
ล้านห้าทยอยปล่อยนะครับ
ก็สามารถที่จะดูแลระดับน้ำได้เพียงพอดี
และในห่วงฤดูแล้งเองก็ปล่อยน้ำแบบนี้แหละครับ
เข้ามาช่วยเหลือในการที่จะทำน้ำประปา

สูบน้ำเอาไปช่วยในเรื่องของเกษตรกรรม
ก็ประสบความสำเร็จ

รอดพ้นจากสภาวะแห้งแล้งได้นะครับ
แล้วก็ทางอุตสาหกรรมก็สามารถที่จะสูบน้ำ
ตัวนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เขื่อนนี้ถ้าจะว่าแล้วเป็นเขื่อนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเพราะ เป็นเขื่อนสุดท้ายของเมืองไทย
ในรัชกาลที่เก้าในขณะที่พระองค์ยังทรงดำรงพระชนชีพอยู่นะครับ
ความสำเร็จของการสร้างเขื่อนในพระราชดำริ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ได้กลายเป็นอีกหนึ่งโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่
ของจังหวัดปราจินบุรีที่ประกอบด้วยสองส่วนสำคัญ
คือส่วนของอ่างเก็บน้ำความจุ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
และส่วนของระบบส่งน้ำให้กับพื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไร่
ที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนจากภัยน้ำท่วมมาจนถึงปัจจุบัน
ก่อนจะได้รับพระราชทานให้เปลี่ยนชื่อเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา
นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายภาคส่วนร่วมกันสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ในการบริหารจัดการน้ำในทุกด้าน
โดยเฉพาะการระบายน้ำนำไปทำเป็นน้ำปลาปลา
เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คุณภาพของน้ำดิบที่จะไปใช้ผลิตน้ำประปาเนี่ยนะครับไม่มีปัญหานะครับเป็นน้ำจืดแล้วก็ผลิตออกมาเป็นน้ำประปาที่มีคุณภาพนะครับสามารถส่ง ให้กับพี่น้องชาว จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

กทำลายพื้นป่าไม้ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานและอุทยานแห่งชาติปางสีดาตลอดจนช่วยเพิ่มระดับความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าทำให้โอกาสเกิดไฟไหม้ป่าลดน้อยลงได้และในปัจจุบัน
นพื้นที่ห้วยสมงแห่งนี้กำลังจะถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ของจังหวัดปราจีนบุรีอีกด้วย ข่าวไทยรัฐทีวี